มาถึงแล้วข่าวตายแล้วฟื้นที่มีภาพอยู่ด้านหลังนะฮะ
แต่ว่าในข่าวเนี่ยจะตายแล้วฟื้นอย่างที่หลายคนเชื่อหรือเปล่า
หลายคนบอกรอดูข่าวนี้เพราะว่าเชื่อว่าคนตายแล้วฟื้นเนี่ยเป็นคนมีบุญ
ที่สุราชธานีครับคุณผู้ชมครับคือญาติเนี่ยพาคนป่วยไปรักษานะฮะ
แล้วก็บอกหมอคือชาวบ้านมักจะแบบไม่เป็นไรคุณหมอ
ขอให้คนป่วยเนี่ยไปเสียชีวิตที่บ้านเถอะคือขอกลับบ้านมาก็เถอะ
แล้วที่บ้านเนี่ยเตรียมอยู่แล้วนะเตรียมจะจัดงานศพให้อยู่แล้วนะ
คือผู้ชายคนนี้ครับนะฮะหมอบอกว่ายังไงจะตายแล้วฟื้นหรือเปล่า
นี่คือหน้าบ้านเลขที่ สองหนึ่งหนึ่งทับหนึ่ง หมู่ แปด ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ญาติพี่น้องครอบครัวเสือทองวางแผนกันแล้วว่าจะจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะฮะ
ให้กับนายปราโมทเสือทองอายุห้าสิบห้าปีคือท่านเป็นโรคสะเก็ดเงินครับ
แล้วก็ติดเชื้อในกระแสโลหิตอาการโคม่าจนญาติญาติเนี่ยตัดสินใจบอกพากลับบ้านเถอะ
เพราะเชื่อว่านายปราโมทเนี่ยน่าจะเสียชีวิตแล้วล่ะมีการเตรียมจัดพิธีอย่างที่ผมบอกไป
พอมาถึงนะครับพอมาถึงคุณผู้ชมมาถึงบ้านในปราโมทมีอาการตอบสนองเหมือนฟื้นจากความตายครับ
นางสุภาพรชนะพลอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นภรรยาของพี่ปราโมทเนี่ยเล่าบอกว่า
พี่ปราโมทเขาป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินมาสัก สองสาม ปีได้แล้วก็รักษาตามอาการไป
มิถุนายนครับ พี่ปราโมทเขาอาการหนาวสั่นแล้วก็ตัดสินใจพาส่งโรงพยาบาลเคียนซา
มิถุนายนได้รับยาฆ่าเชื้อญาติก็ขอให้หมอส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีด้วยอาการไม่รู้สึกตัว
แล้วก็ไปอยู่ห้องไอซียูครับอาการหนักเป็นตายเท่ากันโคม่าว่างั้นเถอะ
เธอก็ตัดสินใจพาสามีบอกว่า ชาวบ้านเขาอย่างนี้นะเขาบอกเออถ้าอาการขนาดนี้แล้วเนี่ย
ให้พี่เขาก็มาหมดลมที่บ้านเสียชีวิตที่บ้านดีกว่า
คุณผู้ชมครับระหว่างพาตัวพี่ปราโมทเนี่ยลงจากรถกู้ภัยคือมาถึงบ้านแล้วนะ
พูดได้คืออาการโคม่า

คุณหมอสมศักดิ์นินพงศ์ท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานเวชศาสตร์ฉุกเฉิน
โรงพยาบาลสุราชธานีท่านบอกว่า
เนี่ยนะผู้ป่วยเข้ามารักษาด้วยอาการไม่รู้สึกตัวความดันต่ำมาเลย

รักษาอาการแล้วก็วางแผนการรักษาด้วยการตัดแขนที่มีการอักเสบ
เพื่อลดเชื้อนะฮะเชื้อโรคที่มันอยู่ในโลหิตเนี่ย
แต่ญาติเนี่ยนะฮะปฏิเสธการรักษานะครับแล้วก็ถอดเครื่องช่วยหายใจ

พอมาถึงเนี่ยก็เหมือนตายแล้วฟื้น
แต่จริงผู้ป่วยยังไม่ได้เสียชีวิต